ติดตามบรรยากาศวันสงครานกันก่อนค่ะนะฮะหลายพื้นที่ก็มีบรรยากาศของการเล่นน้ำ
รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราเริ่มต้นไปดูจากบรรยากาศในแต่ละพื้นที่
แล้วเดี๋ยวจะไปดูรายงานสดที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่หลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ดูที่นี่ก่อนครับท่านผู้ชมครับที่นี่คือบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ไปเล่นน้ำสงกรานที่ริมกว้านพยาวที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาวนะฮะ
วันนี้ไปกันเยอะนะครับท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว
เทศบาลเมืองพยาวได้จัดทำอุโมงน้ำแล้วก็ม่านน้ำ
ความยาวห้าร้อยเมตรให้นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานด้วย
ส่วนที่อีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่สุโขทัยค่ะ ครับ
มีการจัดงานเบิกฟ้ามหาประเพณีศรีสัชนาลัยมรดกโลก
แล้วก็งานส่งน้ำโอยทานสงกรานศรีสัชนาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
จัดขึ้นที่บริเวณลานพระบรม ราชานุ สวรี พญาลิ ไทย Somehow. ค่อนข้างเลือดหรือJust

ที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเขาเอาช้างเนี่ยมาแห่ขบวนวัฒนธรรมนะคะ
แล้วก็มีสาวงามจากสิบตำบลร่วมเดินขบวนด้วย
ก็เริ่มกันจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
ไปที่ลานพระบรมราชานุสวรีพระยาลิไทย
ท่ามกลางความสนใจของนักท่องเที่ยวชาวไทย
แล้วก็ชาวต่างชาติที่มาร่วมงานค่ะ
ที่ท่านเห็นอยู่คือบรรยากาศที่จังหวัดชายนาฏ
เทศบาลตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองชายนาฏ
จัดงานประเพณีเทศกาลสงครานและวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อย
งานจัดขึ้นที่ลานอเนกประสงค์วัดพรวนนะครับ
มีการประกวดเทพีสงครานด้วยนะฮะ
แล้วก็การประกวดก่อเจดีไซน์
การประกวดแต่งกายย้อนยุคของผู้สูงอายุนี่ก็มีนะฮะอ่า
แล้วก็ให้ผู้สูงอายุโชว์ลีลาการเต้นกันเต้นเพลงงัดถังงัด

ใช่เขาก็เป็นเปิดทุกงานนะคะ
นี่สงครานนี้ไม่พลาดแน่

ก็เป็นการเต้นเพื่อเรียกคะแนนจากกรรมการกันนะฮะ
ก็ถือว่าบรรยากาศงานสนุกสนานมาก

ที่ภาคอีสานกันบ้างค่ะอุบลราชธานี
มีพิธีอัญเชิญน้ำสงฆ์พระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
ส่งน้ำพระแก้วบุษราคำที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดศรีอุบลรัตนาราม

วัดนี้เนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีแล้วค่ะ
จากนั้นก็ได้อันเชิญขึ้นรถบุษบกแห่รอบเมือง
ให้ประชาชนได้สักการะแล้วก็ส่งน้ำ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันสงกรานหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยของเรานี่แหละค่ะ
ไปดูที่หนองคายครับท่านผู้ชมครับดูนี่ฮะโอ้โห
ผู้คนเยอะแยะมากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวด้วยนะครับ
มาร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
ลงมาจากพระอุโบสถของวัดโพชัยที่อำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
แล้วก็แห่เวียนรอบพระอุโบสถสามรอบนะครับ
ก่อนจะนำไปประดิษฐานที่พระพลาหน้าพระอุโบสถ
เพื่อให้ประชาชนส่งน้ำตลอดการจัดงานเถลิงศกวันขึ้นปีใหม่ไทย
งานมหาสงครานอีสานหนองคายซึ่งจะจัดขึ้น สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับ
หลังจากนั้นจะทำพิธีอันเชิญหลวงพ่อพระสัยกลับขึ้นพระอุโบสถ
ในวันที่สิบแปดเมษายนครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะคณะครูแล้วก็นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบเอ็ด
รวมถึงชาวบ้านแค่ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอี
ร่วมกันจัดงานอนุรักษ์และสืบสารประเพณีสงกราน
ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนค่ะ
จากที่เขาจะจัดพื้นที่ให้เล่นน้ำแล้วก็จะมีการรดน้ำดำหัว
ขอพรจากผู้สูงอายุแล้วก็ส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองกันด้วย
ส่วนบรรยากาศการเล่นน้ำสงครานที่หัวหินประจวบคิริขันก็คึกคักมากในวันนี้นะครับ
ที่นี่มีการจัดงานมหาสงครานตั้งแต่วันนี้ไปถึงสิบเจ็ดเมษายนนะฮะ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาเล่นน้ำกันนะครับ
ที่หัวหินเนี่ยถือว่าสนุกสนานมากนะครับบรรยากาศก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ
ลงใต้กันหน่อยนะคะ ต่อไปที่สุราษฎร์ธานีเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเขา
เริ่มกันด้วยพิธีทำบุญตักบาทเข้าสารอาหารแห้งแด่พระพิสุสงฆ์นะคะ
ก็ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยก็เริ่มด้วยการตักบาทพระกันก่อนเลย

จากนั้นหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะก็จัดขบวนแห่รอบเมือง
จากสนามหน้าเทศบาลนครสุราธานีไปที่สะพานนฤทธิ์
ซึ่งเป็นพื้นที่จัดงานประเพณีสงกราน
ปีนี้เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีก็ทำอุโมงน้ำให้ประชาชน

แล้วก็รณรงค์นะคะว่าขอให้พื้นที่จัดงานเนี่ย
เป็นถนนปลอดอาวุธแล้วก็ปลอดแอลกอฮอลหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไปดูอีกสักจังหวัดนะครับที่ทางชายแดนใต้ที่นราธิวาสนะครับ
มีการจัดงานสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย
ที่วัดประชาพิรมในอำเภอเมืองนราธิวาส
ก็เป็นการร่วมอนุรักษ์รักษาประเพณีอันดีงามของไทยด้วยนะครับ
ซึ่งทางเทศบาลเมืองนราธิวาสได้ปิดถนนประชาพิรม
หรือว่าถนนข้าวยำนี่นะฮะนราธิวาสใครไปต้องไปถนนข้าวยำนะครับ
ให้ประชาชนเล่นน้ำสงครานกันเนี่ยฮะ เห็นไหมสนุกสนาน
ก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขาคอยดูแลความปลอดภัยให้อย่างเข้มงวดด้วย
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงก็โอ้น่าจะโดนสาดเปียกโชกเหมือนกันนะ นาน
จะมีโอกาสได้ร่วมสนุกกับเจ้าหน้าที่ไงปกติเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออเขาต้องอยู่ในหน้าที่
ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นเทศกาลซะหน่อยนึง